คลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์สงครามในอิสราเอล ที่หมู่บ้านเบเอรี ใกล้ชายแดนฉนวนกาซา
ที่นี่ค่ะ เป็นชุมชนเกษตรที่เรียกว่าคิบบุช ที่มีคนไทยไปใช้แรงงานเป็นเกษตรกรจำนวนมาก
หนึ่งในสถานที่แรกๆที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสบุกข้ามชายแดนเข้ามาโจมตีเมื่อช่วงเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แสดงให้เห็นนาทีกลุ่มนักรบติดอาวุธพยายามคลานลอดรั้วประตู เพื่อบุกเข้ามาในหมู่บ้าน
แต่เมื่อความพยายามล้มเหลว คนร้ายได้ซ่อนตัวอยู่ในป้อม ทันทีที่มีรถของชาวบ้านขับตรงเข้ามา
ทั้งคู่ก็ซุ่มโจมตีคนขับ ฆ่าผู้โดยสารทั้งหมด จากนั้นก็เดินบุกเข้าไปภายในหมู่บ้าน
ส่วนคลิปนี้ค่ะ บันทึกภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาถึงหมู่บ้านเบเอรี
ในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา หลังจากฝ่ากำแพงกั้นชายแดน ระหว่างฉนวนกาซากับอิสราเอล
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุนองเลือด
ขณะที่วิดีโออีกคลิปแสดงให้เห็นเหตุการณ์นักรบติดอาวุธบุกตรวจค้นรถและปล้นเอาสิ่งของ
คนร้ายดึงร่างของคนขับออกจากรถยนต์ก่อนขโมยรถแล้วขับออกไป ทิ้งร่างผู้เสียชีวิตไว้ที่พื้น
หลังจากเหตุการณ์สงบลงค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยค้นหาและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่หมู่บ้านแห่งนี้
พบผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ศพ เกือบทั้งหมดเป็นชาวบ้าน
รวมถึงแรงงานชาวไทยด้วย บางส่วนเป็นเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอิสราเอล ชาวหมู่บ้านเบเอรีค่ะ
เปิดเผยว่าเมื่อคนร้ายบุกมาถึง ก็ไล่เคาะตามประตูบ้าน พยายามจะบุกเข้าไปภายใน
จากนั้นก็เปิดฉากไล่ยิงชาวบ้านและจับไปเป็นตัวประกัน
אינסופית. בלי שום שיקול. ליאור, חתיכה, יש פה שערות.

ด้านสื่ออิสราเอลค่ะ ยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตในขณะนี้มีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ศพ
บาดเจ็บกว่า สองพัน ราย ส่วนกระทรวง
ลาโหมของปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย เก้าร้อย ศพ และบาดเจ็บอีกมากกว่า สี่พันสองร้อยห้าสิบ ราย